สิบสาม ตุลาคมของทุกปีวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทยนะครับแน่นอนในมุมมองของคนกีฬาแล้ว
พระองค์ทรงมีพระพิชาสามารถและเป็นผู้วางรากฐานวงการกีฬาไทย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
อัจฉริยภาพด้านการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวโลกและชาวไทย
ได้รับการยกย่องในฐานะกษัตริย์ยอดนักกีฬา
การแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่เมื่อวันที่สิบหกธันวาคม สองพัน
นับเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของประสบนิกรชาวไทย
พระองค์ท่านทรงร่วมแข่งขันเรือใบประเภทโอเค
และในที่สุดพระองค์ก็ทรงนำเรือที่พระองค์ทรงประดิษฐ์เข้าเส้นชัยได้เป็นพระองค์แรก
นับเป็นความปราบปลื้มแก่วงการกีฬาไทยเป็นอย่างมาก
จนทำให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี คือวันกีฬาแห่งชาติ
อกจากนี้พระองค์ยังทรงริเริ่มวางรากฐานกีฬาแบตมินตันในประเทศไทย
และมีพระราชดำริว่าแบตมินตันเป็นกีฬาที่ชาวไทยก้าวไปสู่ระดับโลกได้
เพราะไม่เสียเปรียบทางด้านรูปร่างและพละกำลัง
อกจากนี้พระองค์ยังทรงติดตามและทอดพระเนธการแข่งขันอยู่เสมอ
พร้อมทั้งพระราชทานคำแนะนำให้นักแบตมินตันไทย
ส่งผลให้ปัจจุบันมีนักแบตมินตันที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติหลายคน
หลวงราชการที่เก้ายังพระราชทานกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ทำหน้าที่เพื่อชาติ
และทรงติดตามการแข่งขันของนักกีฬาไทยเสมอ
และยังพระราชทานโอกาสให้เหล่าฮีโร่โอลิมปิก
เช่นสมรักคำสิง อุดมพรพลศักดิ์และปวีณาทองสุข
ต่างน้อมนำพระราชดำรัฐของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน
แม้กระทั่งในช่วงปลายรัชสมัย
พระองค์ท่านพระราชทานกำลังใจให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอาเซียนคัพ สองพันสิบเก้า
สถานการณ์ตกเป็นรองทีมชาติมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศ
โดยมีพระราชดำรัฐผ่านราชเลขาว่า
เราดูอยู่และเป็นกำลังใจให้ทุกคน
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักเตะทีมชาติไทย
ปรีชาสามารถทางการกีฬาเป็นที่เรื่องลือ
และได้มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการกีฬา
ทำให้คณะกรรมการโอลิมปิกสากล

ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองดุษฎีกิติมศักดิ์ของโอลิมปิก
คืออิสริยพรโอลิมปิกสูงสุด

นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก
ที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศนี้
การกีฬามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของแต่ละคนและชีวิตบ้านเมือง
พระราชดำรัฐนี้แสดงให้เห็นถึงพระราชปนิษฐานการส่งเสริมการกีฬา

และเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาบุคคลและประเทศชาติ
แสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสำคัญกับการกีฬา
และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การกีฬาไทยเติบโตจนถึงทุกวันนี้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน